ส่วนชาวนาสุพรรณบุรีมีการรวมตัวกันนะครับ
ทำนามแปลงใหญ่ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ
ลดต้นทุนแล้วก็สร้างอำนาจในการต่อรองกับโรงศรี

ของชาวนาหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลเดิมบาง
อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี

ใกล้พร้อมที่จะนำมาใช้ในฤดูการเพาะปลูก
ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนี้
ใกล้กันแปลงนาอีกหลายร้อยแปลง

เพื่อที่จะลงกล้าพันธุ์ข้าวรอบใหม่
ปีนี้เป็นปีแรกที่เกษตรกรในพื้นที่
ได้มีการรวมกลุ่มทำนาแปลงใหญ่
ตามแผนการผลิตและการตลาดข้าวครบวงจร

เพื่อให้สามารถรองรับผลผลิตที่จะออกมา
รวมถึงลดต้นทุนการเพาะปลูก
กระทรวงพาณิชย์ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการรวมกลุ่มครั้งนี้
พบว่าชาวนาในพื้นที่เข้ารวมกลุ่มแล้วกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ราย
รวมพื้นที่ปลูกข้าว ห้าพัน ไร่
ชาวนาส่วนใหญ่มองว่าการรวมกลุ่ม
ช่วยลดต้นทุนทางการผลิตและสร้างอำนาจต่อรองได้
จากเมื่อก่อนก็คือที่ทำกันต่างคนต่างทำ
ราคาก็คือก็ไปขายกันโรงสีทั่วไปตอนนี้เรามาจับกลุ่มมา
จับกลุ่มขายอย่างเงี้ยคือว่าราคาทางหน่วยงาน
ราชการต่างเขาก็ให้ความสำคัญแบบ
ว่ามันก็เหมือนมีการต่อลองต่อลองดี
ขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คืออยากจะให้กลุ่มอะค่ะมีความยั่งยืนเรา
เน้นการพึ่งพาตนเองช่วยเหลือตัวเองสร้างความสามัคคีใน
ชุมชนแล้วก็มีการแบ่งปันกันมีน้ำใจมีการการรวมกลุ่มเนี่ย
จะช่วยในเรื่องของการ รักษาวัฒนธรรม
เราไว้คือเรามีการลงแขกช่วยเหลือกันอย่างนี้ค่ะ
การใช้เมล็ดพันธุ์ดี การใช้ปุ๋ยเคมีตามค่าวิเคราะห์ดิน และใช้เครื่องจักรกลที่สหกรณ์ให้บริการ ทำให้ชาวนาในพื้นที่สามารถลดต้นทุนทางการเพาะปลูกจาก สี่พัน บาท เหลือ สามพันสองร้อย บาทต่อไร่ และยังช่วยให้ผลผลิตข้าวเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อไร่ จากเดิม เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย กิโลกรัมต่อไร่
นอกจากนี้กระทรวงพาณิชย์ได้ขอให้ผู้ประกอบการโรงสีในจังหวัด
รับซื้อข้าวจากเกษตรกรกลุ่มดังกล่าวในราคาสูงกว่าตลาด สามร้อย บาทต่อตัน
เพื่อจูงใจให้เกษตรกรผลิตข้าวคุณภาพดี
เราทำวิธีการเอาตลาดนำการผลิตนะคะในแผนการข้าว
เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเพื่อให้มีความมั่นใจว่า
ตลาดเนี่ยมีรองรับแน่นอนแล้วซึ่งก็ได้รับความยืนยันแล้วนะคะ
ว่าพื้นที่ที่จะทำนาแปลงใหญ่ สามหมื่น กว่าไร่เนี่ย
มีบริษัทนะคะหรือโรงสีที่พร้อมจะมารับซื้อในราคานำตลาด
คือราคาตลาดเป็นอย่างไรเขาจะซื้อแพงกว่าราคาตลาดสามร้อยบาทแน่นอนนะคะ
ปลัดกระทรวงพาณิชย์ระบุว่าตั้งแต่เริ่มโครงการช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงขณะนี้
เกิดการรวมกลุ่มทำนาแปลงใหญ่แล้วกว่า แปดร้อย กลุ่ม และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
หากสามารถขับเคลื่อนให้เกษตรกรรวมกลุ่มได้ในสัดส่วนถึงร้อยละ
จะช่วยยกระดับประสิทธิภาพการผลิตได้มากกว่าครึ่งของพื้นที่การเพาะปลูกข้าวทั้งหมด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน